ที่ญาติของกำลังพลที่เสียชีวิตจากเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปาง
ได้เรียกร้องให้ผู้การเรือและกองทัพเรือออกมาชี้แจงความจริงในวันที่เกิดเหตุ
และตั้งแต่ศูนย์หายจนพบศพยังไม่เคยได้ยินคำขอโทษจากผู้การเรือค่ะ
หลังจากเจ้าหน้าที่ได้พิสูจน์อัตลักษณ์ร่างกำลังพลที่เสียชีวิตสี่ศพ
ก็คือพลทหารวรพงศ์บุญละคร จ่าตรีสราวุธนาดี พลทหารสิทธิพงษ์หงทอง
และพลทหารจิราวัตรทูบหอม
วันนี้กองทัพเรือได้เคลื่อนศพของทหารทั้งสี่ไปยังชาปนสถาน
อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีเพื่อประกอบพิธีทางศาสนา
โดยเครื่องบินลำเลียงฟอกเกอร์ของกองทัพเรือ
ที่ท่าอากาศยานกองบินห้าประจวบคีริขันธ์
ซึ่งทางกองทัพอากาศได้จัดแถวทหารกองเกียรติยศ
ส่งร่างกำลังพลอย่างสมเกียจ
ด้านญาติของจาตรีสารวุฒนาดีหนึ่งในผู้เสียชีวิตเปิดใจกับทีมข่าวนะคะ
ว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ครอบครัวเดินทางมาจากจังหวัดร้อยเอ็ด
มาติดตามการค้นหาจนเมื่อคืนได้รับการยืนยันว่า

แต่อยากให้หน่วยงานผู้ใหญ่รวมทั้งผู้การเรือ
คนที่ควบคุมเรือหลวงสุโขทัยออกมารับผิดชอบ
มาขอโทษอยากให้ผู้การเรือออกมาพูดความจริง
เพราะคาใจที่ทำไมจึงตัดสินใจไม่จอดเรือค่ะ
แม่ก็เสียใจนะที่เหตุการณ์เกิดขึ้น
แต่ว่า หน่วยงานหรือผู้ใหญ่ หรือว่าผู้กองเรือ

ตรงนี้มาขอโทษสักคำ
ให้เขาออกมาพูดความจริงของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เพราะว่าทุกอย่างมันแก้ไขไม่ได้

ว่าผมเป็นคนตัดสินใจอย่างนั้นอย่างนี้

เพราะว่าทุกคนทุกครอบครัวเขารอเขารอคำนี้อยู่
ขณะที่พี่สาวของต้นเรือพลับนะคะนาวาตรี
พลรัฐศิโรดมต้นเรือของเรือหลวงสุโขทัย
ก็ได้มีการโพสต์ข้อความในเฟซบุ๊คค่ะ

แล้วก็แสดงความหวังว่าน้องชายจะปลอดภัยกลับมา

บอกว่าวันคริสต์มัสปีนี้ไม่อยากได้อะไรเลย
แค่ขอให้พลับกลับมาอย่างปลอดภัย
เจ็ดวันแล้วนะครับน้องอยู่ไหน
อดทนนะทุกคนกำลังไปช่วยอยู่
พี่มั่นใจว่าพลับไม่มีวันยอมแพ้
เพราะพลับรู้ว่าถ้าพลับเป็นอะไรไป
ครอบครัวเราจะแตกสลายขนาดไหน
พลับไม่เคยทำให้พวกเราเสียใจเลยสักครั้ง
พลับคือความรักความสดชื่นสดใส
ความภาคภูมิใจของครอบครัวเรานะ
พี่รอกอดพลับอยู่นะ นี่เป็นโพสต์ล่าครับ
สุดนะคะของพี่สาวของต้นเรือพลับนาวาตรีพลรัตน์สิโรดมค่ะ ใช่ครับ